เหตุระทึกเป็นเหตุไฟไหม้อาคารพาณิชย์

ถ้าเกิดมันบึ้มขึ้นมาโอ้โหคุณคะกลายเป็นเนี่ย

แล้วจะบอกว่าจุดเกิดเหตุคือใจกลางกรุงเทพมหานครย่านนวมินทร์ค่ะ
เมืองหลวงของเรานี่เองนะคะแล้วเนี่ยประชาชนก็แตกตื่นตกใจกันแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะว่าไฟลุกไหม้อาคารพาณิชย์
จุดที่ ไฟไหม้เนี่ยเปิดเป็นร้านขายแก๊สหุงต้ม
บริเวณถนนนวมินระหว่างซอยนวมินร้อยห้าถึงร้อยเจ็ดเขตบึงกลุ่มกรุงเทพมหานคร
แน่นอนนะคะว่าหลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ทำอย่างแรกเลยก็คือ
นำรถดับเพลิงเข้ามาในจุดเกิดเหตุแล้วปิดการจราจรบริเวณนั้น
เพื่อให้รถดับเพลิงสามารถเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุ
ได้อย่างคล่องตัวแล้วก็รวดเร็วทีนี้เจ้าหน้าที่ค่ะใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาที
สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้เพลิงสงบลงนะคะหลังจากที่เพลิงสงบลงปุ๊บ
ก็เข้าพื้นที่เลยค่ะไปสำรวจตรวจสอบว่าเอ๊ะอะไรเสียหายบ้าง
ตรวจสอบแล้วนะคะว่าไฟเนี่ยลุกไหม้ตัวอาคารเสียหายทั้งหมดคือสามคูหาด้วยกันค่ะนี่เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานแข่งขันนะแล้วก็การ
ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องออกมาจุดจากจุดเกิดเหตุสอบถามเจ้าของร้านแก๊สเจ้าของร้านแก๊สเล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุตัวเขากับภรรยาเนี่ย
ออกไปทำธุระนอกบ้านพอกลับมาถึงเท่านั้นแหละค่ะ
ภรรยาเนี่ยกำลังจะเปิดประตูเข้าไปพบไฟกำลังลุกไหม้อยู่กลางบ้าน
ก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาเลยจากนั้นไม่นานค่ะเดชะบุญมาก
เพราะว่าหลังจากที่หนีออกมาไม่นานเสียงระเบิดมันดังขึ้น
แล้วไฟก็พวยพุ่งอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงลุกลามขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณเจ้าของบ้านเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ
ไฟก็ลุกอยู่ตรงกลางตรงกลางบ้านครับ ลุกที่ถังแก๊สหรือยังไงพี่?
ไม่แน่ใจครับไม่ได้สังเกต ครับจากนั้นยังไงต่อ
ก็ไม่ยังไงผมก็เดินหนีไปเลยครับ คือรู้ว่ามันต้องต้องลามต่อแน่ ครับ
แล้วก็มีเสียงปุ้งปั้งปุ้งปั้งครับแล้วก็เดินออกไปครับ
เรามองว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรครับที่ที่เราทำมาเป็นสิบปีมันไม่เคยเกิดเลย
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะมันไม่เคยเจอครับครับ
ถังแก๊สเราทุกใบมีการตรวจสอบตลอดไหมครับพี่ ตลอด ตลอดครับ ครับ
อันนี้เป็นคำบอกเล่าของเจ้าของร้านขายแก๊สนะคะ
ระเบิดย่อมย่อมได้เลยนะ ใช่ถ้ามันตุ้มตุ้มตุ้ม

นั่นสินั่นสิทีนี้ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านว่าไง
เพื่อนบ้านเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้กลิ่นนะ
ลิ่นลักษณะเหมือนการ์ดรั่วออกมาจากร้านแก๊ส
จากนั้นไม่นานค่ะมีเสียงระเบิดดังขึ้น
ก็เลยตะโกนให้คนในบ้านบอกว่าหนีให้ออกมาจากบ้าน

เนี่ยคุณดูนะนี่คือสภาพหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถควบคุมเพลิงได้แล้ว
เบื้องต้นคุณผู้ชมค่ะไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต
และผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนสาเหตุเดี๋ยวต้องรอตำรวจสพตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่าเอ๊ะจริงแล้วสาเหตุเนี่ย
มันเกิดจากอะไรกันแน่ไฟฟ้ารัดวงจรหรือไม่
หรือเกิดจากถังแก๊สเองนั่นแหละเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้ารายงานเพิ่มเติมให้ทราบค่ะ
ถือว่าเคราะห์ดีจริงนะไม่เกิดระเบิดรุนแรงขึ้นเนี่ยนะคะ